มาดูกันต่อนะคะคุณพ่อสุดหล่อนะคะ
อย่างคุณบี้ทัศภาคบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ล้อหล่อ
และอย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยได้ปีกว่าแล้ว
จากงานแสดงเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันทุกเย็นเลยค่ะ
แล้วการไลฟ์ของหนุ่มบี้เขาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าเคยให้เลขปังกลางไลฟ์สดมาแล้วด้วยเออนะคะ
หนุ่มบี้บอกเลยนะคะว่าตัวเลขเนี่ยดึงดูดคนเข้ามาดูไลฟ์แบบไม่เบาเหมือนกันนะคะ

หน้านี้นะคะเคยลองจุดทูปตอนที่ไลฟ์ขายของอยู่
เลขที่ออกดันถูกลอตเตอรี่ไปแบบงง
อันนี้นะคุณผู้ชมสามเจ็ดศูนย์นางงวดก่อนอันนี้ค่ะ
งงแต่ถึงจะงงเอฟซีและชาวเน็ตที่มาเห็นเลขเนี่ยค่ะ
ก็มงลงเลยไม่งงแล้วมงลง
ทุกครั้งที่เขาไลฟ์ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าจุดทูปอีก

เป็นไฮไลท์ที่หลายคนรอติดตามจากหนุ่มบี้แล้วก็สาวกุ๊บกิ๊บกันไปเลยทีเดียวนะคะ
แต่ล่าสุดอาจารย์บี้บอกเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะจุดทูปแล้วนะคะ

เพราะว่าเจ้าตัวอาจจะได้วิธีใหม่มันจะเป็นวิธีใดกันแน่

เออก็แบบมีไอเดียว่าลองจุดทูปในไลฟ์เลยแบบ

อ่าอย่าไปพูดตรงๆต้องมีกลับ หน่อย อ่าใช่เออแต่บี้อะ

นี่ท่าทางเขาก็เรียกร้องอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนคอนเทนต์

มันจะมีโหลไข่ โหลไข่

แบบนั้นนะคะก็เลย จริงเราก็ล้วงกันบ่อยล้วงไข่
ไม่ไม่ไข่เป็นลูกนะคะเออค่ะไข่ที่